เมื่อวานนะครับก็นอกเหนือจากแฟนๆที่อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ไปเชียร์อย่างต่อเนื่องเพราะว่าเดินทางสะดวกแล้วยังมีนักเรียนนะครับจากภาคใต้ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับที่นู่นเนี่ยน้ำท่วมแต่ว่าสถานการณ์นั้นเริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะครับเขาพานักเรียนมาทัศนศึกษา ซึ่งโปรแกรมหนึ่งนั้นในการท่องเที่ยวก็คือการมาดูกีฬาฟุตซอลเมื่อวานนะครับติดตามรายงานไครับ ครับ ด้จากคุณมนุชาเจอมูลครับ
ประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านปะลุกาสามเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
ถ่ายภาพหมู่หน้าป้ายการแข่งขันรายการ
ว่าครั้งหนึ่งได้มาเยือนอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร
นักเรียนโรงเรียนบ้านปะลุกาสามม้อจังหวัดนรา
ที่ว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด คน
เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนมากถึง สิบสอง คนนะคะ
พวกเขาได้มาซึมซับบรรยากาศการแข่งขันกีฬาฟุตซอล

และยังเป็นเกมระดับนานาชาติค่ะ
เด็กชายอัฟฟาน สูหลงวัย สิบสอง ปีเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียน
เขาดีใจที่ได้มาเชียร์นักฟุตซอลทีมชาติไทย

ไม่เคย เคยมาวันนี้สนุก มีความสุข
ครูพานักเรียนมาทัศนศึกษาที่กรุงเทพ
หลังจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่คลี่คลาย
ซึ่งตรงกับช่วงที่มีรายการนี้พอดี

จึงไม่พลาดที่จะชวนนักเรียนมาเชียร์ฟุตซอลไทย
อย่างน้อยเด็กก็ได้มาสัมผัสครั้งหนึ่ง
และหลังจากนั้นเขาอาจจะไม่ได้มาอีกก็ได้ค่ะ

พออยู่ที่นู่นไหนจะเจอเหตุการณ์อีกไหนจะน้ำท่วมอีก
มาที่นี่ถึงมาเวลาสั้นแต่ว่าช่วยทำให้เขาได้สนุก
ก่อนที่จะกลับไปสู้กับอะไรที่บ้านอีกค่ะ
เยาวชนไทยสามารถเข้ามาสัมผัสบรรยากาศ
การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ได้
ในรอบรองชนะเลิศวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม
และชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน